มันกำลังจะมาแล้วก็ยืนรอดูลูก
มีคนได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นปั้งปั้งปั้งปั้ง

ผู้ตายคือนายชาวลิศขำคุรุ

ริมถนนใกล้ตลาดในตำบลหนองกรุงใหญ่

แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะ

ตรงนั้นเจอมอเตอร์ไซค์สีดำคันนึงนะคะ

บนถนนมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สามปลอกด้วย

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จัดงานบุญบ้างไฟกัน
แล้วทีนี้ช่วงที่ขบวนแห่กำลังเคลื่อนผ่านหน้า

เห็นผู้ตายขี่รถไปจอดปากซอยเข้าหมู่บ้าน
เพราะจะรอดูลูกสาวที่ได้เป็นนางไอ

แล้วเสียงปืนก็ดังปั้งขึ้นมาเลย

ปืนสองนัดแรกก็เลยเอาลูกขึ้นไว้บนรถแต่แรก

ไม่รู้ว่าไอ้คนยิงเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้เขาเข้ามอไซค์อยู่อะ ใช่เขา เขาอยู่บนมอไซค์

ไม่ได้เต้นเพราะว่ารถแห่เขาอยู่ทางนู้น
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกประสาทแน่นอุดรผู้กำกับสพกระนวลนะคะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเองสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ด้วย
แล้วก็ควบคุมชายต้องสงสัยได้หนึ่งคนค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกันกับผู้ตาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะเบื้องต้นก็ทราบว่าทั้งผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
รู้จักกันดีเพราะเคยต้องโทษในคดียาเสพติดพร้อมกันค่ะ